ต่อเนื่องเลยนะคะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ข่มขืนกระทำชำเราค่ะ เป็นพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกอีกแล้ว ทีนี้ลูกเนี่ยพิการด้วยเดิน ไม่ได้นะคะ แม่เนี่ยต้องแบกลูกขึ้นหลังพาไปแจ้งความที่โรงพักค่ะ แม่วัย ห้าสิบสี่ ปีนะคะ แบกลูกสาววัย สามสิบห้า ปีที่พิการเดินไม่ได้ขึ้นโรงพัก แจ้งความกับตำรวจโรงพัอืม ครับกมะนังให้
จังหวะที่เธอออกไปทำงานเข้ามาข่มขืนลูกสาวในบ้านตั้งแต่วันที่๘ตุลาคมจนถึง๑๐ตุลาคมแล้วก็ข่มขู่ลูกสาวบอกไม่ให้บอกใครถ้าบอกเมื่อไหร่จะฆ่าให้ตายจากนั้นก็ทำแบบนี้เรื่อยมาค่ะจนวันหนึ่งลูกสาวทนไม่ไหวแล้วตัดสินใจเล่าให้แม่ฟังว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนแม่ก็ไปเลยจับสามีใหม่มานั่งค
เล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่าหลังจากที่สามีเก่าเสียชีวิตเนี่ย
ก็มาอยู่กินกับนายจำเนียนสามีใหม่คนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ

นายจำเนียนมีพฤติกรรมข่มขู่
แล้วก็เคยลงไม้ลงมือกันถึงขั้นต้องไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ส่วนลูกสาวที่ป่วยเป็นอมภาษณ์เนี่ยนะคะ
เคยเป็นเจ้าหญิงนิทรานานถึงสิบปี
แล้วเพิ่งจะเริ่มพูดคุยได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เอง
ที่ผ่านมาตัวเธอเองนะทำงานเลี้ยงทั้งลูกสาว

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ตำรวจได้นำตัวลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมะนังนะคะ
ก็พบว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนจริง

ขณะที่หลบหนีอยู่ที่บ้านญาติในตำบลปามพัฒนา
ก็แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เพราะว่าไปเจออาวุธปืนลูกซองยาวที่บ้านพักของนายจำเนียนด้วย
ก็จะควบคุมตัวฝักขังสารจังหวัดสตูนในวันนี้
และจะมีการคัดค้างการประกันตัวด้วยค่ะ